ไปดูราคาเนื้อสัตว์วันนี้หน่อย
หมูเนื้อแดงนะคะ๑แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะจ๊ะ
ไปต่อกันด้วยผลไม้ที่คิดว่าตู้เย็นหลายคนมีแน่นอน
ฝรั่งกิมจู ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม

มะละกอฮอนแลนด์ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ชมพู่ทัพทิมจันทร์ก็สามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะคุณ